ไป ถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายวิดีโอตอน
ลงขึ้นลงขึ้นลำ ลงรถติดปากซอยนะนนท์

รู้รายละเอียดแล้วนะ ซีวิกสีดำกอเชอ ยหญิงกอเชอสามสามเก้า ระวังระวัง ปืน

ชิงตามร้านทอง ชิงตามร้านทอง รับกูแล้ว ตำรวจบางไผ่หนอง ไงไม่รู้ได้ กี่บาทรู้ได้ประมาณสักไม่เกินสิบบาท
ตัวลุงดำมันได้เส้นใหญ่ไป
เส้นบาทไม่เหรอเส้นเนี้ย ไม่ใช่เส้นห้าบาท
นี่ห้าบาทเหรอ แต่ลุงดำก่อนหน้านี้มันมีคนเอาขนมมาขายให้หนูแต่งตัว
แล้วก็มายืนมองหนูพักนึงแล้วก็ออกไป มีไม่ไม่เหมือน เหมือนมันไหม
แต่คนนี้ผอมเขาก็บอกอยู่กันแค่สองคนเหรอ
ถามหนูอย่างเงี้ย เอาเปิดดูไอ้ตัวนั้นด้วย
หนึ่งสองครับหนึ่งสองสามขอการแต่งกายของลูกครับคนร้ายครับใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้ากางเกง